เหรียญหลวงพ่อจาดแห่ง วัดบางกระเบาที่ปราจีนบุรีหลวงพ่อจาดท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามอินโดจีนท่านมรณภาพไปแล้วค่ะ อืมค่ะ

ทำเหรียญให้เช่าบูชาปรากฏว่าเหรียญขยับเองได้
ตามที่เห็นในคลิปแต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปเต็มกันหน่อย
ว่าขยับเองอย่างไรนะครับ
ขยับแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นป่ะ
นี่ไงจังหวะจังหวะนี้เลยค่ะ
เห็นไหมฮะเหรียญขยับเองแล้วก็มีบางจังหวะหมุนเองด้วยนะครับ
ได้เผยแพร่คลิปเกี่ยวกับการเกิดอภินิหารเหรียญหลวงพ่อจาด
แห่งวัดบางกระเบาพร้อมระบุข้อความบอกว่า
หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาแสดงปฏิหาร
ที่กำลังจะนำไปปลุกเสกภายในเดือนหน้า
เกิดปฏิหารเหรียญขยับเองได้โดยไม่มีใครแตะต้อง
คุณเป็นข่าวดังในโลกโซเชียล
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดบางกระเบานะครับ
ไปที่วัดบางกระเบาตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงมีพระครูสิทธิสารคุณหรือหลวงพ่อจาด
วัดบางกระเบาจังหวัดปลาจินบุรีแห่งนี้
เคยเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสมัยสงครามโลกครั้งที่๒
และสงครามอินโดจีนท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสวัด
แล้วก็มรณภาพไปแล้วก็ภายในวัดก็เลยมีการก่อสร้างรูปหล่อ
ของหลวงพ่อจาดไว้รวมถึงเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ
ทีนี้ฮะเราก็ไปขอพระจำลองซึ่งเป็นพระผู้ดูแลมนตบ
ประจำวัดบางกระเบาแล้วก็ท่านเป็นคนดูแล ตู้โชว์ตู้นี้
ว่ามันมีอะไรแปลกหรือเปล่า
ใต้ตู้โชว์มีแม่เหล็กอะไรหรือเปล่า
มีคนเข้าไปขยับเหรียญอะไรหรือเปล่านะฮะ
แล้วเราไปดูชั้นวางเหรียญตู้โชว์ตู้นี้
คือตู้โชว์ตัวล็อกมันเสียหายมันใช้ไม่ได้ตั้งนานแล้ว
เวลาจะเปิดตู้นะคุณใช้กุญแจไม่ได้
แต่ละครั้งต้องใช้ไขควงงัดเอาด้วยนะนะครับ
และจากการตรวจสอบในตู้และกล่องใส่พระ
ไม่พบมีสิ่งผิดปกติหรือว่ามีแม่เหล็กอะไรอยู่ข้างล่างนะครับ
แล้วก็พอมองไปใต้ชั้นปรากฏว่ามันก็มีช่องนะคุณ

ถ้าคนตัวเล็กอาจจะสามารถเข้าไปแอบอยู่ในนั้นได้
เราก็เลยถามว่าท่านจะมีคนแอบอยู่ในนั้น
สร้างเรื่องนี้หรือเปล่าเอาแม่เหล็กอะไรนะเอาแม่เหล็กอยู่ใต้ชั้น
แล้วก็ดึงไปดึงมาอยู่ใต้ตู้หรือเปล่า
พระท่านบอกแบบนี้บอกว่า ตอนแรกอาตมาก็คิดกันแบบนั้น
แต่อัตมาก็ไปย้อนดูกล้องวงจรปิดไล่ตั้งแต่สองวันก่อน
ไม่พบเลยว่ามีใครจะสามารถมุดเข้าไปแอบอยู่ในตู้
ถ้ามันมาแอบเนี่ยมันต้องแอบอยู่ สองสาม วันแล้ว

เพราะว่าในคลิปเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เหรียญพระเกจิอาจารย์ขยับได้
เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
ทีนี้ทางทีมข่าวก็ไปขออนุญาตพูดคุยกับท่านรักษาการเจ้าอาวาส
วัดบางกระเบานะฮะพระมหาสมนึกกิติโสปันโน
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหรียญที่นำมาโชว์ในตู้นั้นนะครับ
จะจัดทำเพื่อที่จะบูรณะอาคารรับรองผู้ปฏิบัติธรรม
แล้วก็เหรียญดังกล่าวยังไม่ได้ทำพิธีปลุกเสกเลย
ก็กะว่าจะทำพิธีปลุกเสกในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้

แต่พระครูที่ดูแลมนตบ แจ้งมาบอกว่า
พระในตู้โชว์มันมีการขยับขยื่น
ก็คิดว่าเอ๊ะมีขโมยขโจรมาหรือเปล่า
นึกว่าขโมยมาบุกวัดแล้วก็มาขยับพระ

ก็พบว่าเหรียญของพระเกจิอาจารย์ขยับเองหมุนเองได้นะครับ
ทีนี้เพื่อไขข้อข้องใจอีกสักนิดหนึ่ง
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
หรือว่าอาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เอาคลิปไปให้ท่านดู ถามอาจารย์
อาจารย์ว่าจะขยับเองได้ยังไงอาจารย์ลองวิเคราะห์ให้หน่อย

ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะ
ไม่มีอะไรที่อยู่ดีสิ่งของจะเคลื่อนได้เองในลักษณะนี้
ต้องมีแรงผลักสิ่งที่น่าสงสัยคือ
ตรงใต้ชั้นพระเนี่ยนะฮะก็คือตรงตู้นะใต้ตู้ที่มีช่องว่างเนี่ยนะฮะ
มีแม่เหล็กอยู่หรือเปล่า ดูอีกทีสิ
อาจารย์ว่าอาจจะมีแม่เหล็กอยู่นะ
คล้ายกับเป็นการเล่นกล อะไรประมาณนี้

สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่อยู่ใต้ชั้นนั่นแหละ
คือคำตอบนะครับว่ามันคืออะไร
เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วไม่มีอะไรนะครับที่อยู่ดีๆ
จะเคลื่อนที่ได้ในลักษณะนี้มันต้องมีแรงผลัก
แรงผลักที่ว่าอาจารย์ออสสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่เหล็ก
ซึ่ง แหล่งข่าวที่แจ้งรายงานก็บอกว่าไม่ใช่แม่เหล็ก
นั่นแหละที่ยิ่งน่าสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ อืมนะครับ
แต่ว่าทางพระที่วัดก็เปิดตู้ให้ดูเลยนะคุณนะ

และอีกอย่างหนึ่งคนจะเข้าไปซ่อนอยู่ข้างใต้ก็ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเปิดกล้องย้อนดูตั้งสองสามวันแล้วนะฮะ
อะเรื่องนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ไงคุณ
แต่ทีนี้หลายคนอยากจะไปที่วัด

เพราะมีข่าวดังอะไรออกมาแบบนี้
เกิดปฏิหารอัศจรรย์กับเหรียญของพระเกจิอาจารย์ขึ้นนะครับ
ทำให้มีคนจำนวนมากไปที่วัดบางกระเบาคุณ
แล้วก็อยากจะเช่าเหรียญของหลวงพ่อจาด
บางรุ่นยอดจองใกล้เต็มแล้วนะคุณ

เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับปฏิหารของหลวงพ่อจาดด้วยนะครับ
ที่เขาบอกว่าเขาเคยเช่าบูชาไป
แล้วก็นับถือหลวงพ่อจาดให้หลวงพ่อจาดช่วยคุ้มครองปกปักรักษา
เขาเกิดอุบัติเหตุรถของเขาตกน้ำแต่ไม่เป็นอะไรเลย
นับถือหลวงพ่อจาดมาเป็นระยะเวลาสิบปีแล้วนะครับ
สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อจาดนะฮะได้มีการจัดสร้างกันหลายครั้งแล้วนะฮะ
แต่ครั้งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สร้างกันจำนวนมากนั้นนะฮะ
ก็เป็นเมื่อคราวเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ
หลวงพ่อจาดท่านตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ท่านได้รับอารัธนาจากจอมพลปพิบูลสงคราม
ให้ร่วมปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
เพื่อแจกจ่ายให้กับทหารตำรวจและประชาชน
ในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะครับ
สร้างเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ด้านหลังเป็นพระมหาอุด
นั่งอยู่กลางดอกบัวมีทั้งเนื้อเงินลงยาแล้วก็ทองแดง
เกียรติคุณแห่งเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ
ก็ได้มาประจักษ์ขึ้นเมื่อมีเครื่องบินฝรั่งเศสมาทิ้งระเบิด
แต่กลับไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ
โดยเฉพาะทหารที่เขามีเหรียญของหลวงพ่อจาบรุ่นนี้ไว้
ก็เลยเรื่องลือกันไปทั่วนะฮะถึงความอัศจรรย์
แล้วก็การปกปักรักษาชีวิตของหลวงพ่อจาดนะครับ
หลวงพ่อจาดได้รับสมญานามบอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกด้วยนะฮะ